ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ยาสีฟันไฮเฮิร์บเดย์แอนด์ไนท์แคร์สูตรสมุนไพรสวิส

ไหนว่างให้มาบางกรวย
รวยไม่รวยไม่เคยล่วงล้ำ
ยังเป็นหนึ่งบนถึงประจำ
ไม่เคยลืมคำ
คุณผู้ชม บนเวทีแห่งนี้นะฮะความตื่นเต้นความ
มันตื่นเต้นค่ะคุณเป๊กกี้ กดดันเนอะ ใช่ไหม ร้องร้องไป
กลายเป็นความตื่นเต้นมันค่อยเข้ามาเข้ามาเข้ามา อะไม่รู้แต่ทำไปแล้วล่ะค่ะเป็นเพลงเก่ง
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
คุณเพียรร้อง
ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ตื่นเต้น ป้าเพียน เงินจำนวนนี้ไม่เคยมีแน่ๆ
เพราะไม่เคยมีตั้งแต่หมื่นแรกแล้ว

ให้ตะโกนเลยนะว่าตอนนี้ทำได้แล้วจ้ะหกหมื่นบาท
ตะโกนดังๆทำได้แล้วจ้าหกหมื่น หกหมื่นบาท หกหมื่น ครับสาวบางกร
ครับออนอรดีเป็นเพลงเก่งของคุณเพียร เรียบร้อย
บาทครับค่ะตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้น ป้าเพียรจ๋า
ก่อนจะถึงสถานการณ์ที่ดีใจตะโกนว่าฉันได้หกหมื่นแล้ว
หัวเราะยิ้มอย่างเต็มภาคภูมิเนี่ยหัวเราะครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ไม่มีค่ะคุณเป๊กกี้มันเหนื่อยมันหัวเราะไม่ออกค่ะ
ก็เศร้าอยู่ในใจอะค่ะไม่กล้าจะร้องให้เขาเห็นหรอกสองคนตาหลานนั้น
ตอนนี้มีตังค์หกหมื่นแล้วป้าเพียรลองหัวเราะให้ฟังหน่อยได้ไหมคะเนี่ย
ค่ะดีใจมากค่ะ เนี่ยเอาความดีใจไอ้หกหมื่นนะเอาเทออกมาเลยตอนนี้
เต็มที่พูดอะไรกับลุง ได้หกหมื่นแล้ว
ได้หกหมื่นแล้ว ยังอีกเพลงเดียวแปดหมื่น อ่า
เอาล่ะเพลงหน้าแปดหมื่นแน่นอนแต่ไม่ใช่วันนี้ค่ะคุณผู้ชม

วันนี้เวลาหมดแล้วแล้วก็ให้ป้าเพียนแกได้พักดื่มดำกับเงินหกหมื่นของแกก่อนนะคะ นะครับ
แล้วถ้าได้แล้วจะไปต่อได้ไกลแค่ไหน
เพราะตัวช่วยยังเหลืออีกสองตัวนะครับคุณผู้ชม

ติดตามมาเชียร์คุณเพียรได้นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ

สู้ชีวิต สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที

ช่อง๓๒แห่งนี้ที่เดียวเท่านั้นครับ

เราค่ะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องย้ายไปไหนค่ะไทยรัฐทีวีเขามีราย

นั่นคือรายการเกมต่อชีวิต

ดีครับ อีกเพลงเดียว

อ่าเกินฝันไหมแสนนึงเนี่ย

โอ้หมดห่วงเลยค่ะ

สบายใจ ให้หลานเขาได้อยู่แบบปลอดภัยหน่อย

บ้านของฉันเอง เออ ความรักความรักเจ้าค่ะจู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว เพียงพบหน้าตาสบตา